มีคุณลุงคนหนึ่งเขาปีนขึ้นไปบนหลังคาครับ

แต่นี่คือครั้งแรกที่เพิ่งจะปีนหลังคา
ปรากฏว่าเหยียบไปเหยียบมาแล้วพลาด
ร่วงตกจากหลังคาเห็นรอยโหวนั่นไหมฮะ
ตกลงมาตัวซีดแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ไขควงเจ้ากรรมมันแทงทะลุหูเลยอะ
ไม่รู้ว่าลงมาอีท่าไหนฮะ
คือต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ

นครเขื่อนขันที่พระประแดงสมุทรปราการ

เจ้าหน้าที่มาถึงก็ประถมพยาบาลครับ

โอ้โหดูไขควงค่ะน้องคิงที่ทะลุที่หูเนี่ย

ไม่รู้ว่าลงมาท่าไหนนะมันเลย เสียบเข้าไปตรงนั้น ค่ะ
แต่โชคดีว่ายังพอมีสตินะฮะ
ยังมีสติแต่ก็ต้องเร่งทำงานแข่งกับเวลาครับ
ลุงสราวุธครับปีนขึ้นไปบนหลังคาจะไปซ่อมจานดาวเทียม
แล้วพลัดตกลงมาความสูงสี่เมตรตึกชั้นหนึ่ง
ตกลงมาเสร็จปั๊บไขควงเสียบคาอยู่เลย
ทะลุใบหูออกมา
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนพื้นล่างกระเบื้องแตกมีคราบเลือดกระจัดกระจาย
คนแถวนั้นบอกเลยว่าได้ยินเสียงดังคล้ายกับของตกจากที่สูง
แล้วก็มีคนตะโกนบอกช่วยด้วยมีคนตกจากหลังคา
รีบไปดูครับโอ้โหภาพที่เห็นคือสยองเลย
เพราะคุณลุงเนี่ยทั้งเจ็บแล้วก็มีไขควงทะลุออกมาด้วยครับ
ตอนแรกนะไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร อ่าพอพี่เข้าไปดูเห็นสภาพแล้วเป็นไง
คนที่เป็นพ่อค้าส้มตำที่เห็นเหตุการณ์เพราะว่ามีคนตะโกนบอกเลยรีบมาดู
บอกว่าอ๋อลุงเขาจะปีนขึ้นไปไปซ่อมจานดาวเทียมชี้ให้ดูอยู่ข้างบนนู้นน่ะ

เลยร่วงตกลงมาเลยเจ็บฮะ
ปกติบ้านนี้นี่อยู่กี่คนครับ อืมแต่เขาต้องเปลี่ยนเอง เขาเคยขึ้นอยู่กัน สามสี่คน

แต่นี่คือการปีนหลังคาครั้งแรกฮะ
แล้วไปเหยียบหลังคาคาดว่าแผ่นนั้นกระเบื้องตรงนั้นมันอาจจะผูอาจจะเก่าหรือเปล่า
หรืออาจจะเหยียบ ไม่ถูกไงก็เลยร่วงตกลงมา ค่ะ
โชคดีนะครับถึงมือหมอไวหายไปไวนะครับคุณลุงฮะ